คุณผู้ชมคะอยู่ภูเก็ตสะเทือนยันกรุงเทพมหานครจริง
นาทีนี้เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของศิระเจนจาคะ
สสกมพักพลังประชารัฐนะคะด้วยความหวังดีแหละเนาะ
เขาก็นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ไปที่จังหวัดภูเก็ตไปที่กะรน
จะไปตั้งเวทีตรวจสอบเรื่องของการก่อสร้างคอนโดที่มันผิดกฎหมายค่ะ
คือมันก่อสร้างไม่ได้แต่ทำไมท้องถิ่นยังปล่อยให้มีการก่อสร้างใบอนุญาตออกยังไง
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนรู้บ้างไหมประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่า
ลงไปแล้วทำไมไม่มีตำรวจมาดูแลเขาเลยไปดูคลิปต้นเรื่องกันเลยค่ะ
พี่ครับใจเย็นนะครับพี่ใช้คำว่าให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งหมายความว่าวันนี้ผมผิดไปแล้วเหรอฮะ
ไม่ผิดยังไงผมมาลงปฏิบัติหน้าที่ก็รู้อยู่ แล้วอยู่ไหนเถียงใช่ไหมเอา
ถ่ายคลิป คืออย่างนี้นะครับพี่ เนี่ยผมไปมูลที่เขาไผ่ใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะว่าเขาเชิญผมไปแล้วก็ผมก็ต้องไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับว่า ไม่คนอื่นแล้ว

เพราะว่าเมื่อกี้ผมหลังจากหลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยนะ

ผมอะ ผมชี้แจงให้ฟัง

ผู้ใหญ่แล้วคุณมาขึ้นเสียงกับผมยังไง

มีประโยชน์ไหมเถียงกับผมขึ้นเสียงกับผมมันมีประโยชน์อะไรไหม

นี่ใครคู่กรณีตำรวจเมื่อสักครู่นี้ใครคุณ

ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคุณศิระเนี่ยน่าจะเป็นยศพันตำรวจเอกขึ้น
เป็นผู้บังคับบัญชา ไปสั่งเขาขนาดนั้นน่ะ ไปสั่งเขาได้
ทีนี้มันมีคำชี้แจงจากคุณศิรามาบอกว่า
คือเขาแจ้งเจ้าหน้าที่สพกรณเอาไว้แล้วว่าเขาจะลงพื้นที่ตั้งเวทีชาวบ้าน
รับฟังความเดือดร้อนประมาณสองร้อยคน อ่า
ประเด็นที่เขาต้องโกรธขนาดนี้เพราะว่าเขาเคยถูกฆ่าเรื่องนี้ไง
ถูกขู่ฆ่า ถูกขู่ฆ่าขออภัยถูกขู่ฆ่าเรื่องนี้
ยังไม่ถูกฆ่ายังไม่ตายนะถูกขู่ฆ่าเรื่องนี้
แล้วอุตส่าห์ขอความร่วมมือจากสพกรณไปแล้วอะ
ทำไมไม่เห็นอกเห็นใจกันบ้างนี่เขาลงไปทำหน้าที่เพื่อประชาชนนะ
คนก็ถามว่าแล้วจำเป็นต้องเสียงดังขนาดไหมคุณศิรา
ต้องเสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกผมไม่ได้เสียงดังไม่ได้กลางหูตึง

ปกติเนี่ยผมไปไหนเนี่ยผมยังไม่มีคนขับรถเลยนะ
ไปถามเพื่อนไปถามคนในพื้นที่ได้ผมขับรถคนเดียวผมไม่ได้กลางอะไรเลย
นะครับแล้วผมก็เป็นเสียงดังอยู่นี้

ผมในเมื่อผมเป็นสสเป็นผู้แทนรัศดรเรามารักษา

ข้าราชการในพื้นที่ทราบก็ควรจะให้
ความร่วมมือหรือสนับสนุนว่าเราจะทำยังไงกับประชาชนและประเทศ
นะครับ กลับไปนั่งกินกาแฟกับ เจ้าของคอนโดที่มีหมายมีผิดผมถามว่าสมควรไหม
ด้วยความเคารพฮะถ้าพูดน้ำเสียงแบบนี้ในตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะเบาลง

มีประโยชน์ไหมขึ้นเสียงกับผมมีประโยชน์ไหม
สิ่งแวดล้อมภายนอกมันดังก็เลยต้องเสียงดังอย่างนี้เหรอ?
แต่คุณศิราบอกว่าเคลียร์ใจจบเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังไม่ทันวายเลยนะคะไอ้คลิปแรกคลิปสองมาแล้วค่ะ
ไปตีกับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต

เถียงกันอะเถียงกันเออเถียงกันเสียงดัง
รวมถึงนายกเทศมนตรีตะมนต์กรณด้วย
เพราะเขาไปรับเรื่องเดือดร้อนจากชาวบ้านมาแล้วไง

เขาใส่ใจประชาชนคุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไงคุณทัศนัย

เขาบอกแล้วเขาไปเนี่ยในฐานะตัวแทนรัฐบาล

อ่าเขาก็เลยไปขอความชี้แจงจากฝั่งท้องถิ่น
ทั้งผู้ว่าก็ดีทั้งนายกเทศมนตรีกรณก็ดีว่า
ทำไมคุณถึงออกใบอนุญาตก่อสร้างคอนโดนี้ให้

ขอคำชี้แจงว่าทำไมคุณถึงปล่อยปลาละเลยให้มีการก่อสร้างโครงการนี้

ทั้งที่มันมีคำร้องเรียนจากผู้ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่
คุณเอื้อประโยชน์ต่อนายทุนใช่ไหม
อันนี้น่าสนใจเรื่องนี้น่าสนใจ
ผมไม่ทราบว่าเขาออกมามาจากไหนแต่ว่า ครับเนี่ยนี่ที่เป็นนี่ นี่ลำรางอยู่ตรงนี้ผมนะนั่นน่ะเห็นไหมท่านเห็นไหมนะขาวขาวขาวเนี่ย ใช่ไหม ใส่ลำรางอีกที ก็มาจากไปแล้วทำเงิน เรื่องอะไรครับพี่บอกได้ข้อมูลที่เป็นจริง ครับ เสียงเหมือนกัน ผมเข้าใจนะที่ท่านมาเนี่ยเอาดี แต่ว่าท่านมาผมเห็นนาย ผมไม่ชอบ ไม่เอางี้ ไม่ใช่ผมเอง ที่คลิปเนี่ยมันทั่วดังไปทั่วประเทศเนี่ย

เสียงดังแข่งกันเลยอะสองฝั่งนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขามามอบกระเช้าแล้วก็ดอกไม้ให้กำลังใจด้วยนะคุณ

กับการฝ่ายป้องกันและปราบรามสพกรณ

ในคลิปแรกที่พยายามชี้แจงคุณศิรานะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทประเทืองก็ยืนยันบอกว่า
การที่ไปกล่าวหาเขาจะได้ไหมที่คุณจิราพูดตอนท้ายคลิปว่า
แต่มีเวลาไปนั่งดื่มกาแฟกับผู้บริหารคอนโดเหรอ
พันตำรวจโทประเทืองบอกว่าการที่มากล่าวหาเขาแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ที่เขาไปนั่งในร้านนั้นเขาไปสอบถามสถานการณ์กับตำรวจที่ออกปฏิบัติการในพื้นที่
ไม่ได้ดื่มกาแฟกับผู้บริหารคอนโดเอื้อประโยชน์ท้องถิ่นอะไรทั้งนั้น
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบย้ำนะต้องตรวจสอบว่ามันจริงอย่างที่คุณศิราบอกไหม